คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเหตุการณ์ที่ศรีสเกต
แม่ค้าขายทุเรียนไปทวงเงินจากตำรวจที่ก่อนหน้านี้มาซื้อทุเรียนแล้วก็จ่ายเงินไม่ครบ
แต่สุดท้ายตำรวจเนี่ยถีบแม่ค้าแม่ค้าไม่ยอมนะพี่อุ๋ย
แม่ค้าสวนกลับเอาเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจนะคะ
ถีบนะคะถีบจนตัวตำรวจเองก็ล้มแล้วลากเก้าอี้มา
แล้วโดนแม่ค้าโอ้โหเอาคืน
ชกเขาหลายมัดหลายหมัดเลยนะคะก็ชุลมุนกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านกาแฟค่ะที่อำเภอเมืองศรีสะเกด
เธอเป็นเจ้าของร้านขายทุเรียนภูเขาไฟ เธอบอกว่าคนก่อเหตุคือเธอเอง
ผู้ชายในคลิปเป็นตำรวจยศดาบตำรวจ
คือดาบตำรวจมาซื้อทุเรียนที่ร้านเธอสองลูก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้ว
ตำรวจบอกขอแปะไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่าย ครับ
วันเกิดเหตุเธอเห็นตำรวจคนที่แปะไว้ก่อนไม่ยอมจ่าย
เอ้ามาดื่มกาแฟใกล้กับร้านทุเรียนของเธอเธอก็ไปส่องที่หน้าต่าง
ก็ทวงทวงค่าทุเรียน ตำรวจจ่ายให้พันหนึ่งแล้วบอกจบกันนะ
อ้าวแต่เธอบอกทั้งหมดมันพันสามร้อยห้าสิบนะแล้วไอ้สามร้อยห้าสิบที่ค้างอยู่จะยังไง
ตำรวจโมโหถีบเธอเลย เธอเลยโกรธเหมือนกันเข้าไปแบบทั้งชกทั้งศอก
ใส่ตำรวจแบบไม่ยั้งเหมือนกัน พอจบเรื่องเธอก็เจ็บเธอบอกว่าที่คางที่จมูกเนี่ย
บาดเจ็บแล้วเธอ ไปเสริม ซิลิโคนมาด้วย ก็ต้องไปศัลยกรรมใหม่ อี เหี้ย เช็ค
ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.เมืองศรีสะเกษ สุดท้ายตำรวจคู่กรณียอมชดใช้ค่าเสียหายให้นะคะ
เธอเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท อืมส่วนค่าทุเรียนที่ค้างไว้สามร้อยห้าสิบ โอ้โห เอายังไง
สารวัตรอีกนายหนึ่งจ่ายให้แทนจ่ายให้แทนดาบตำรวจแต่ไอ้แสนสี่นี่ดาบตำรวจต้องจ่ายเองนะ
จากเดิมติดค่าทุเรียนพันสามร้อยห้าสิบ อูตายแล้ว เนี่ยโดนไปแสนสี่
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ค่ะทางร้อยตำรวจเอกวีรวิทย์ศรีพลดวนตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษ
บอกว่าเรียกทั้งคู่มาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ตัวแม่ค้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าจบแล้วเจรจาจบค่าเสียหายที่เรียกไปแสนสี่เนี่ย
ดาบตำรวจเขายอมรับผิดยอมขอโทษยอมจ่ายเงิน
แต่จ่ายมาก้อนแรกห้าหมื่นก่อนนะพี่อุ๋ยเธอก็เอาไปทำศัลยกรรมที่นัดคุณหมอเอาไว้
จมูกเธอใส่ซิลิโคนมาส่วนที่เหลืออีกเก้าหมื่น สิบห้ากันยายนเดี๋ยวจ่ายให้ อ่า
นี่จ่ายพันสามร้อยห้าสิบ จริงมันจบตั้งแต่แรก
ทุเรียนแต่แรกก็โอ้นี่ต้องจ่ายแสนสี่เหรอ
ดูสิก็เธอบอกเนี่ยเธอต้องไปซ่อมจมูกซ่อมคาง
แล้วไหนจะทุเรียนที่ร้านอีกอะไรอีกเธอต้องพักรักษาตัวขายทุเรียนไม่ได้อีก
นี่แสนสี่เรียกค่าเสียหายไปเลย
กับค่าผ่าตัดใหม่ก็คือพรุ่งนี้จริงๆตอนนี้ก็คือมีการชำระค่าเสียหายกับค่าผ่าตัดใหม่
ก็คือพรุ่งนี้จริงจะต้องนัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
แต่เขาไม่ยอมมาเลยว่าเขาไม่พร้อม
ที่ว่ามีการประเมินราคาจากแพทย์จากนายแพทย์ที่ไปทำคนเก่าที่ทำให้นะคะ
ผลการเจรจาเบื้องต้นนี้เราพอใจไหม ก็ถามว่าพอใจไม่พอไม่พอใจหรอกพี่